เรื่องนี้ค่ะเรื่องนี้ก็ต้องระวังและเป็นอุทาหรณ์เลยค่ะ
สุนัขที่เลี้ยงไว้เราเลี้ยงเองเนี่ย
ก็ต้องไปเล่นให้ถูกเวลาด้วยเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าบางทีเวลามันตกใจด้วยสัญชาติยาน
ก็อาจจะทำร้ายได้นี่แหละค่ะ
เจ้าตัวนี้นะคะสุนัขพันธ์บางแก้ว
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยไปกัดเจ้าของ
ก็คือก็รู้จักกันนะคะก็คือเป็นเด็กนะคะ
คือบ้านเขาเลี้ยงไว้แล้วก็เด็กชายอายุสิบขวบก็เป็นลูกชายของบ้านนี้
ก็ไปเล่นกับสุนัขตัวนี้ปรากฏว่ามันกัด
กัดหูขาดเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาน้องอายุสิบขวบได้รับบัตรเจ็บนะคะ
ใบหูข้างซ้ายขาดครึ่งหนึ่งใต้หนกแก้มตาซ้าย
และแก้มมีเขี้ยวถูกกัดค่ะน้องหมีภูค่ะ
ร้องไห้ตลอดเวลาเลยนะคะที่นำส่งโรงพยาบาลเจ็บอะค่ะ
กัดหูไปครึ่งหนึ่งนะคะ โอ้โห
บางแก้วก็ต้องโดนขังเอาไว้ในกรงหลังบ้านนะคะ
ชื่อว่าเจ้าจัมโบอายุห้าปีค่ะ เนี่ยค่ะ
ช่วงที่เกิดเหตุคุณพ่อบอกว่า
พ่อไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะน้องอยู่กับพี่ชายนะคะ
ตอนนั้นน้องกำลังไปตักข้าวตักข้าวเสร็จก็เอา
เอาจานข้าวมาวางที่โต๊ะแล้วก็ไปลูบหัวเจ้าจัมโบ
แล้วคือจังหวะนั้นน่ะจัมโบสุนัขพันธ์บางแก้วตัวนี้คือมันนอนอยู่ไงคะ
มันนอนอยู่มันก็อาจจะตกใจกระโดดกัดน้องทันที
นี่แหละค่ะนะคะพี่ชายเนี่ยต้องเข้ามาช่วย
แล้วก็รีบโทรศัพท์บอกพ่อคือเขาบอกว่าปกติเจ้าจัมโบ้ตัวนี้มันก็ไม่ได้ดุร้าย
แต่ทำไมวันนี้ถึงได้กัดน้องนะคะแล้วน้องก็เลี้ยงจัมโบ้มาตั้งแต่เล็ก
ตอนนี้ก็ต้องใส่กรงเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งค่ะ